เริ่มเป็นนัดแรกแหม่เจอหน้าเจอตากันเป็นนัดแรกค่ะ
สภากอทมคุณผู้ชมค่ะวันนี้นัดแรกนะคะ
ก็มีการประชุมกันเรียบร้อยแล้ว
โดยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นั่งเป็นประธานค่ะไปดูบรรยากาศกันหน่อย
นี่ค่ะนะคะการประชุมสภากรุงเทพมหานครครั้งแรก
ที่อาคารไอราวัฒน์พัฒนาศาลาว่าการกทมดินแดง
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่านะคะรองผู้ว่าแล้วก็สก.
เข้าร่วมประชุมมีพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรี

ระเบียบวาระการประชุมก็คือเลือกประธานสภากรุงเทพมหานคร
ที่มีที่ประชุมเนี่ยมีมติเลือกนายวิรัตมีนชัยนัน
สกเขตมีนบุรีพักเพื่อไทยเป็นประธานนะคะ
รองประธานคนที่หนึ่งคือนางชายาดาวิพัฒน์ภูมิประเทศ
สกเขตคันนายาวพรรคเพื่อไทยค่ะ
รองประธานสภาคนที่สองคือนายอำนาจปานเผือก
สกเขตบางแคพรรคก้าวไกล
แล้วพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาวันนี้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอก
คุณชัชชาติเนี่ยได้บอกถึงเจตนาการทำงานเพื่อประชาชนเต็มที่
ก็เลยบอกไปว่ากระทรวงมหาดไทยพร้อมสนับสนุนทุกอย่าง
ความสัมพันธ์ระหว่างกรทมกับรัฐบาล
ไม่มีปัญหาแน่นอน กระทรวงมหาดไทยเนี่ยซึ่ง มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานกรุงเทพมหานครนี้ก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนทุกอย่าง เราไม่มีปัญหาเราจะทำงาน เราจะร่วมกันทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน
ส่วนเรื่องสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะพอมีผู้ว่าคนใหม่รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย
ก็จะแจ้งคอรมอให้ยกเลิกข้อเสนอเดิม
และพิจารณาข้อเสนอของผู้ว่าชัดชาติได้ทันที
เพื่อยุติปัญหาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่ค้างคามานานนะคะ
คือพลเอกอนุพงศ์บอกว่ายังเชื่อมั่น
กรทมจะพัฒนาระบบการปกครองไปได้ดี
เพราะมีผู้ว่าชื่อชัดชาติผลงานจะต้องออกมาดีแน่นอน

แล้วท่านก็บอกว่าตนเองก็เป็นประชากรในกรทมคนนึง
ก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ว่าชัดชาติ อ่า
คือพอมาถึงตรงนี้เนี่ยนะคะคุณชัชชาติบอกเลยบอก
ตนเองก็ต้องฝากตัวกับรัฐมนตรีมหาดไทย
ไม่ใช่รัฐมนตรีมหาดไทยมาอยู่ในการดูแลของผู้ว่า นะ
ก็พลเอกอนุพงศ์ก็เลยตอบไปว่าบ้านผมอยู่เขตทวีวัฒนานะ
ฝากไปดูแลด้วยก็ส่งกันไปส่งกันมานะคะ เชื่อมั่นว่าดีแน่นอนเลยก็เรามีผู้ว่าท่านชัชชาติ

พิจารณาในที่ประชุมสบคกทมอีกครั้งหนึ่งนะคะดูสถานะการเงินการคลังในปีงบประมาณหกห้าที่เหลือ ไม่เท่าไหร่ด้วย ครับ

เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจเข้ามาใช้เงินจำนวนมาก
รวมถึงการจัดทำงบประมาณปีหกหกด้วยนะคะ
ผู้ว่าก็บอกว่าได้สั่งการบ้านให้ทุกเขต
ไปสำรวจจุดอ่อนช่องโหวในหน่วยงาน
แล้วเสนอวิธีการแก้ไขการทุจริตขึ้นมา
ว่ามีแนวคิดยังไงให้เวลาหนึ่งอาทิตย์
ตอนนี้แต่ละเขตก็ต้องรีบกลับไปทำการบ้าน
เดี๋ยวหนึ่งอาทิตย์ ต่อมาจะต้องทำข้อสอบค่ะ นะคะนี่
คนที่อยู่ในกอทมไม่ใช่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะ
คนที่อยู่ในกรทมลองตอบมาหน่อยก็ได้ว่า

ที่ผู้ว่าชัดชาติเขากำลังพิจารณาอยู่